ที่เรื่องของพระกับพระพุทธศาสนา
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมีเรื่องราวของน้อง

แนวคิดคือพระพุทธเจ้าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นฮีโร่
ก็วาดภาพเป็นพระอุลตราแมนขึ้นมา
เป็นภาพวาดที่เธอเอาไปร่วมแสดงในงานศิลปะ
เนี่ยฮะสามภาพถ้วน
ไม่ได้อยู่ในวัดนะย้ำเป็นงานศิลปะที่สร้างขึ้นมา
แล้วก็เอาไปแสดงมีคนถ่ายภาพเป็นเรื่องเป็นราว
แต่เธอถูกสังคมนั้นรุมด่ารุมประนามว่ามันเป็นการหมินศาสนา

คือเธอที่เอาไปจัดแสดงเนี่ยจัดแสดงอยู่ได้ไม่นานนะคะ
ก็โดนถอดออก ถูกต้องแล้วก็ถูกผู้หลักผู้ใหญ่นำตัวไป
เอาพานพุ่มไปขอขมาเจ้าคณะจังหวัด
แต่ว่าแน่นอนสังคมมันมีสองด้านเสมอ
เรื่องนี้ความเห็นเนี่ยหลากหลายมากจริง
ไม่ตรงกันหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความเห็นกับเรื่องนี้
คืออาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติ
เขาบอกว่าอันนี้มันไม่ผิดนะเรื่องนี้มันไม่ผิด
ไม่เช่นนั้นเด็กไทยก็คงเก่งแค่ลอกงานเขา

แล้วอย่าไปด่าอย่าไปมองว่าคนคิดต่างเนี่ยเขาเป็นคนผิด

ด่ามาอย่างนี้กูกูไม่ทำดีกว่ากูก็ลอกลอกไป ผมมาวันนี้ขอมาพูดนะ ใครจะด่าผมด่ามานะไม่เป็นไร

จริงๆ สงสารจริงๆ เด็กไม่

เปรตสัตว์นรกหรือคนชั่วหรือ หรือไอ้ตัวละครที่ชั่วๆไม่ใช่

คือความคิดเห็นบางคนคือมองว่าเหมือนเป็นการล้อเลียน
ว่าคืออุลตราแมนมันเป็นตัวการ์ตูนอย่างนี้ละกันนะ
แล้วพอเอาเสียงพระไปวางบนตัวอุลต้าแมนแล้วโพสต์ท่าต่างเนี่ย
ดูเหมือนกับว่าเป็นการล้อเลียนพระพุทธรูปหรือเปล่า
หลายคนมองว่าพระพุทธรูปเนี่ยคือตัวแทนของพระพุทธเจ้านะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเจตนาของน้องน้องบอกว่า
ก็เรามองว่าพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนกับฮีโร่
ก็เลยตัดสินใจสร้างสรรค์ผลงานชุดนี้ขึ้นมา

ซึ่งพระหลายรูปก็มองว่ามันคือศิลปะ
ในขณะที่พระอีกหลายรูปก็มองว่าไม่เหมาะสม
ครับทีนี้อาจารย์เฉลิมชัยก็อยากให้คนไทยเข้าใจว่า
ศิลปะเนี่ยมันต้องมีจินตนาการ
ความคิดมันต้องแตกต่างมันต้องสร้างสรรค์
แต่ว่าไม่ได้เหยียบย่ำหรือว่าไปลบหลู่

แล้วเราไม่เข้าใจเลยว่าการตีความมันเป็นอย่างไร
ตีความเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปลบหลู่
แล้วก็ไปรุมด่ากล่าวหาเด็กอาจารย์ก็บอกว่า
อย่าไปด่าเด็กเขากราบแทนเด็กเลย

หรือว่าผิดจากที่เราคิดแล้วมันต้องด่าเขาลูกเดียว

ถ้าเราไม่รู้ก็อย่าไปด่าเงียบไว้
แล้วก็อย่าไปด่าเด็กเด็กไม่ผิดอะไร
ไม่ได้เอาเสียงพระไปใส่กับเปรตอย่างที่ท่านบอกไว้
หรือว่าไปใส่กับสัตว์หรือว่าคนชั่วตัวละครชั่ว
แต่ว่าเป็นละครดีเป็นฮีโร่ของเด็ก
อยากให้นักศึกษาผู้หญิงคนนี้วาดภาพต่อไปอย่าท้อ
และขอให้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะแบบนี้ต่อไปแล้วกันนะครับ
คือพอเห็นประเด็นนี้นะฉันแอบนึกถึงคนที่ทำอะไรนะพระเครื่องโดราเอมอนเลยอะ
คนนั้นโดนกลด่าไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อะ

คือเด็กผมเชื่อว่าตอนนี้เขามีเรื่องในใจแล้ว

ไม่กล้าวาดภาพที่เกี่ยวข้องกับพระหรือว่าอะไรเลย
มันกลายเป็นว่าไปเป็นอุปสรรคปิดกั้นเรื่องของจินตนาการกับเด็กเนาะ
คือจริงแล้วเนี่ยมันเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก

แต่การบังคับให้ ให้กลายเป็นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนผิดเนี่ย
อันนี้คือเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ว่ามันควรจะเกิดขึ้นหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมา